มาดูเรื่องราวรักต้องฆ่ากันหน่อยคุณผู้ชม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะแต่ว่าคนก่อเหตุเขาคิดแบบนั้น
เป็นอดีตทหารเกณฑ์หนุ่มคนหนึ่งพฤติกรรมเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็หนีออกมาจากบ้านไปอาศัยอยู่กับแฟนนุ่มคนใหม่
พักอยู่ในบ้านบ้านพักการรถไฟแถวราชเทวี
หนีอยู่นานคุณผู้ชมแต่เหมือนว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลดละ
ตามไปจนเจอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไปเจอว่าอดีตแฟนตัวเองไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่
เห็นภาพบาดตาบาดใจรัวยิงตายสองศพคาบ้านพัก
เพราะว่าเขารักและหึงและห่วงมาก
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีหลังก่อคดีสังหารโหดสองศพหมกบ้านพักการรถไฟย่านราชเทวี เหยื่อกระสุนทั้งสองรายคือภรรยาเก่าของผู้ก่อเหตุกับผู้ชายคนใหม่ที่เข้ามาเป็นเสี้ยนหนามหัวใจ โดยฝ่ายหญิงหลบหนีมาอยู่ที่นี่กับ
แฟนใหม่เพราะทนพฤติกรรมถูกทุบตีจากมือยิงไม่ไหว
แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งตามจนมาพบเห็นภาพบาดตาบาดใจ
สุดท้ายจึงหยิบยื่นความตายให้
ไปดูปฐมบทของเหตุการณ์
เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ภายในบ้านไม้สองชั้นซึ่งเป็นบ้านพักของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ชุมชนสะแก้วเขตราชเทวีกรุงเทพ
กลายเป็นสุสานกลืนร่างของคนทั้งสองคน
ภาพที่ปรากฏศพแรกเป็นร่างของนายกรกฎหมื่นปราบ
หรือนายอาร์ตอายุยี่สิบห้าปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม หก นัด
กระสุนเจาะร่างจนพลุนนอนตายจมกองเลือด
ใกล้กันเป็นศพที่สองร่างของนางสาวปรารถนาแก้วเกิด
หรือฟ้าอายุยี่สิบสามปี
ถูกเจาะยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าที่หัวและลำตัวสองนัด
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมแพทย์บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ชุดสืบสวนสอบปากคำนายอนุพลสว่างน้อย
ซึ่งเป็นอาของนายกรกฎและพักอยู่ห้องติดกันให้การว่า
ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ได้ยินเสียงปืนออกมาจากห้องของหลาน สี่ถึงห้า นัด
พอออกไปดูพบหลานกับแฟนสาวถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนเกิดเหตุไม่ได้ยินแม้แต่เสียงการต่อสู้หรือว่าเสียงการทะเลาะวิวาทกัน
ว่าคนร้ายตั้งใจมาก่อเหตุโดยเฉพาะและลงมืออย่างโหดเยี่ยม

พามาชี้เป้าจึงทำให้รู้ที่หลบซ่อนตัวกระทั่งลงมือสังหารทั้งคู่จนถึงแก่ความตาย
หมายของตำรวจพุ่งไปที่นายมรกฏโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจได้หลักฐานสำคัญเป็นแชทข้อความ
ที่นายมรกฏส่งไปให้แม่ของนางสาวปรารถนาหลังก่อเหตุระบุว่ากูยิงลูกมึงตาย
หลังจากนั้นนายมรกฏก็หลบหนีไป การจากไปของลูกสาวทำให้ผู้เป็นแม่ยังทำใจไม่ได้
และออกมาเปิดเผยว่าลูกสาวทนพฤติกรรมของอดีตสามีไม่ไหวเพราะมีนิสัยอารมณ์ร้อน
ชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวเป็นประจำและเคยข่มขู่หากลูกสาวเลิกจะตามฆ่าทิ้งทั้งแม่ทั้งลูก
และขู่ว่าจะเอาระเบิดไปปลาใส่บ้านสร้างความหวาดกลัวไปตามๆกัน
คดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ

ยิงตายถึงสองศพคาบ้านพัก
ตำรวจจึงจะเร่งกระจายกำลังล่าตัวนายมรกฏ
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็ววันนี้
ประตูคุกเปิดรออดีตทหารเกณฑ์รายนี้เข้าไปชดใช้กรรม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน